มันมีลักษณะแบบนี้ค่ะในส่วนของคนที่ต้องการจะแก้ไขข้อมูลของตัวเอง
แต่ว่าเป็นการไปกดยกเลิก
ทีนี้พอไปกดยกเลิกมันเท่ากับว่าก็เสียสิทธิ์ไม่สามารถจะเข้าสู่ระบบเพื่อกรอกได้ใหม่แล้วถูกไหมคะ

แล้ว ทำยังไงอะคะ
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องของระบบด้วยเนาะ
ระบบถูกดีไซน์มาไว้ตรงนั้นด้วยนั่นแหละสิครับ
ผมจะขอแนะนำพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่อาจจะกดยกเลิกไปโดยโดยโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ว่าให้ติดต่อไปที่ทางกระทรวงการคลังนะครับ
กระทรวงกระทรวงคลังเขาจะเคืองไม่เข้าใจเราไหมคะ
ผมขออนุญาตฝากเบอร์ไว้นะครับนะฮะศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ
นะคะคุณผู้ชมของธนาคารกรุงไทยนะคะ